คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยที่ภูเก็ตคนที่เป็นมัคคุเทศเป็นไกด์เนี่ยนะคะ
เขาออกมาบ่นเลยว่าไกด์เถื่อนมะคุเทศที่ไม่มีบัตรเนี่ย
มาแย่งอาชีพมาทำงานกันเยอะเลย ทางสมาคมมัคคุเทศก์เขาเลยยื่นเรื่องไปยังเจ้าหน้าที่นะคะ
อยากจะให้มีการตั้งคณะกรรมการตั้งเจ้าหน้าที่ขึ้นมาเป็นลักษณะของชุดทำงานนะคะ
ในการปราบรามคนที่ไม่มีบัตรมะคุเทศหรือเรื่องของไกด์เถื่อนที่มาแย่งอาชีพในพื้นที่นะคะ
สมาคมมัคคุเทศก์อันดามัน ภูเก็ต พังงากระบี่ นำโดยนายกฤษเทพบำรุง นายกสมาคม
พร้อมด้วยสมาชิกจำนวน ห้าสิบ คน ไปยื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะ
เรียกร้องให้มีการแต่งตั้งชุดทำงานปราบปรามผู้ไม่มีบัตรมะกุเทศ
แย่งอาชีพหรือว่าไกด์เถื่อนนั่นเองนะคะ นายกสมาคมมัคคุเทศก์อันดามันบอกว่า
ที่ผ่านมารัฐบาลมีนโยบายเร่งด่วนและกำหนดมาตรการปราบราม
คนที่ไม่มีบัตรผู้ประกอบอาชีพมัคคุเทศก์เข้ามาประกอบอาชีพโดยไม่ได้รับอนุญาต
หรือที่เรียกกันว่าไกด์เถื่อนเพราะว่าสร้างความเสียหายให้กับการท่องเที่ยวทั่วประเทศค่ะ
โดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวหลัก
ที่รัฐบาลควรให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆ
นโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตคนที่ผ่านมา

มีคำสั่งแต่งตั้งให้อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นหัวหน้าชุด
ปฏิบัติการปราบรามไกด์เถื่อนอย่างจริงจังต่อเนื่องตลอดเวลาร่วมหนึ่งปี

แต่ว่าหลังจากอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดเกษียณอายุไป
ทำให้การปราบรามเหมือนกับว่ามันหยุดชะงักไป

เกี่ยวกับการกระทำความผิดกฎหมายมะคุเทศมีเพิ่มขึ้นมาอีก
สร้างความเดือดร้อนให้กับอาชีพมะคุเทศที่มีบัตรถูกต้องตามกฎหมาย
และผู้กระทำผิดเหล่านี้ไม่มีความรู้เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวที่ถูกต้อง
ก็ทำให้นักท่องเที่ยวจะได้รับข้อมูลที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงไปด้วยค่ะ